ที่จังหวัดนครปฐมวัดสว่างอารมณ์คนไปเยอะอยู่แล้ว
ช่วงนี้ยิ่งเยอะเลยเพราะว่าสาธุชนกับคนดัง
เขาเดินทางไปให้พระอาจารย์แป๊ะเจิมฝ่ามือเจิมหน้าผากเสริมสิริมงคล

ผมจะไปให้พระอาจารย์เนี่ยเจิมฝ่ามือให้เลย
อย่าให้คุณมีโอกาสดีกว่าสงสารพระอาจารย์นะคะ
ไปกันที่นี่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ
เหล่าสาธุชนสายมูค่ะ
เขามาที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็มากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแหละ
และก็มาหาพระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาสให้ท่านเนี่ยลงอัคระยันหลังฝ่ามืออันนี้คือหลังฝ่ามือนะ
และก็ นี่ค่ะทำการเจิมหน้าผากเสริมสิริมงคลนะคะเขาบอกว่าเสริมสิริมงคลเรื่องของการทำมาค้าขายการหากิน
และนอกจากนี้พระอาจารย์แป๊ะแนะนำให้ไปกราบไหว้พระพิคเนตปางประธานพรที่อยู่คู่วัดมากว่า ยี่สิบ ปีนะ
คือส่วนใหญ่คนที่มากราบไหว้ขอพรเนี่ยค่ะเขาเชื่อว่าองค์พระพิคเนธเป็นองค์เทพแห่งศิลปะวิทยาทุกแขนง
สามารถบันดาลให้ผู้บูชาเนี่ยร่ำรวยทำมาค้าขึ้นประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา
หลายคนเนี่ยเชื่อว่าเอ๊ะถ้าเราไปไหว้พระพิคเนตเราต้องเป็นศาสตร์ทางด้านศิลปะอย่างเดียวหรือเปล่า
จริงแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าพระพิคเนธเนี่ยเป็นเทพที่ประธานเรื่องของความสำเร็จเลยโดยตรง
อย่างวันนี้มีนักแสดงสาวจากภาพยนตร์เรื่อง เสือเพ่น คุณระดาดุษยริน เรื่อง เฮ้ย
เข้ามาให้พระอาจารย์แป๊ะทำพิธีลงอัคระยันที่หลังฝ่ามือ
และเจิมหน้าผากให้แบบนี้ค่ะเสริมสิริมงคลเลยนะคะ
เขาเชื่อว่าจะช่วยทำให้การงานเงินทองไหลมาเทมาแบบปังปุริเย่
หลังจากนั้นคุณระดาก็เดินทางไปไหว้องค์พระพิคเนธด้วย
และก็ทำการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยการล้วงปิงปองขึ้นมาจากกระบุง

กระบุงอันนี้เป็นกระบุงใช่ไหมล้วงขึ้นมาจำนวนสองลูก
แล้วก็โชว์ให้บรรดาแฟนคลับโชว์ให้บรรดาสาธุชนที่ไปอยู่ในวัดได้ดูกันแบบชัดไปเลย ชัดไหม ชัดมากเลย

สวยสวย สวยแบบชัด

เลขเลขสวย
เลขสวย คนก็สวย

ก็อยากสวยก็ต้องลองทำกันดูมันมีวิธีหลากหลาย
ทำยังไงทำหน้า

ทำบุญ ทำบุญสวยชาติหน้าสวยชาตินี้ เออไง
ก็ทำมาแล้ว นี่ขนาดทำมาแล้วนะเอางี้